นาทีแล้วนะครับติดตามชมข่าวกันต่อวันนี้

ใช่คือต้องบอกว่าทุกเบรกเนี่ยห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะ

มีหลายประเด็นให้สนใจให้ติดตามกันนะคะ
มาดูกรณีความคืบหน้ารถสีขาวรถเก๋งที่เขาไม่หลบรถพยาบาลกู้ชีพ
แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้นายจตุรงค์เสียชีวิตนะคะ
เรื่องนี้ก็ทำให้จะต้องมีการติดตามหาความคืบหน้ากันต่อไป
โดยการออกหมายเรียกคนขับรถเก๋งสีขาวนี่แหละค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลแหละว่า
ที่รถเก๋งสีขาวไม่หลบรถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉิน
อาจจะเป็นสาเหตุให้นายจตุรงวงเวียนอายุ ยี่สิบสาม ปีเสียชีวิตไหม
หลังจากที่เขาประสบอุบัติเหตุรถชน
แล้วก็นำตัวมาขึ้นรถฉุกเฉิน
และจะไปส่งโรงพยาบาลแต่กลับมาเสียชีวิตระหว่างทางแบบนี้
พันตำรวจโทอิสระศรีคุ้มรองสารวัตรสอบสวนสพแก่งคอย
บอกว่าได้ลงพื้นที่เกิดเหตุเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานแล้วนะคะ
แล้วก็จะสำรวจหากล้องวงจรปิดใกล้กับจุดเกิดเหตุ
เพื่อตรวจดูว่าทะเบียนรถเก๋งสีขาวนี่หมายเลขทะเบียนอะไร
เพราะว่าภาพจากโทรศัพท์มือถือยังไม่ชัดเจน
จะได้ออกหมายเรียกแล้วก็ให้คนขับนั้นมา
ให้ปากคำดำเนินคดีต่อไปนะคะ
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตของนายจตุรงค์นั้น
ก็จะสอบสวนด้วยเหมือนกันว่าเกี่ยวข้องกับการไม่หลบรถพยาบาลด้วยหรือเปล่า
ทั้งนี้ญาติของผู้เสียชีวิตเองก็ยังไม่มีการมาแจ้งความ
เกี่ยวกับรถเก๋งสีขาวแต่อย่างใดนะคะ
ด้านครอบครัวของนายจตุรงวงเวียนค่ะ
ที่ตำบลใหม่นาเพียงอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น
มีการจัดงานนะคะรวมไปถึง
บรรยากาศแห่งความสูญเสียก็โศกเศร้าค่ะ
โดยนางสมรวงเวียนอายุสามสิบแปดปีพี่สาวของนายจตุรงค์
บอกว่าเสียใจมากที่น้องชายต้องเสียชีวิต
ที่สำคัญน้องชายเป็นเสาหลักในการหาเลี้ยงครอบครัวค่ะ
โดยเฉพาะลูกชายห้าขวบที่ต้องดูแล
แล้วก็บอกด้วยว่าเหตุการณ์วันนั้นนะ
ถ้าหากว่ารถเก๋งสีขาวคันนี้หลบไปสักหน่อยนึง
น้องชายก็คงจะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลทัน

ก็ขอให้กรณีของน้องชายนั้นเป็นรายสุดท้าย
ฟังเสียงพี่สาวผู้เสียชีวิตค่ะ คือเขาไม่ให้ความร่วมมือเลยค่ะก็คือเขาไม่หลีกทางให้
นะคะก็คือขับขี่รถเราก็คนไทยด้วยกันขอให้มีน้ำใจหลบหลีกให้กันบ้างก็คือถ้ารถลงมาก็ถือว่า
เป็นเหตุสุดวิสัยแล้วค่ะที่ว่าเขาเปิดหวอไป
ก็คือหนูอยากจะให้ฝากให้เป็นรายสุดท้าย
หนูไม่อยากให้มีครั้งต่อไปลายต่อไปอีกค่ะ
สำหรับกำหนดการชามนกิจศพนายจตุรงค์นั้น
จะจัดที่วัดบ้านท่าเยี่ยมตำบลใหม่นาเพียง

วันนี้เวลาบ่ายสามด้วยนะคะ